คลิปอุบัติเหตุที่จะให้ดูต่อไปนี้นะคะคนโพสต์ตั้งใจวัตถุประสงค์ก็คือ
อยากจะมาเตือนภัยนะคะเป็นระหว่างรถจักรยาน
กับรถจักรยานยนต์ที่มาเจอกันแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะ
แล้วดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น สักพักเออนี่แหละค่ะคุณ รถจักรยาน
ปั่นปั่นปั่นวนเวียนอยู่หน้าบ้านอะนะคะ เออแล้วสุดท้ายมอเตอร์ไซค์ขี่ค่อนข้างเร็วเข้ามาในชุมชนเห็นไหมคะ
ซ้อนสองซ้อนสามกันมาสุดท้ายล้มระเนระนาดแบบนั้นนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสักประมาณบ่ายสองของเมื่อวานนี้บนถนนภายในซอยหลังโรงเรียนบ้านโคกสง่าอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
เพจกู้ชีพอบตพุขามนำคลิปนี้มาโพสต์เตือนภัยนะคะ
แล้วก็บอกว่าหากขับขี่รถในชุมชนหรือในซอยหมู่บ้านโปรดลดความเร็วอย่าประมาท
ส่วนผู้ปกครองเองที่ปล่อยให้น้องปั่นจักรยานแบบนั้นก็ต้องดูแลบุตรหลานให้ดี
อย่าให้ออกมาปั่นจักรยานกลางถนนเพราะอาจจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ได้นะคะ